ตอนนี้นะเธอก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าค่ะทางวิกหมอชิดนะคะได้ประกาศออกมาแล้ว
ว่าเธอนั้นสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดเรียบร้อยแล้ว

ไม่ผิดคาดจากที่หลายคนจับตามองเมื่อวิกหมอชิตออกประกาศสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัด
ระบุชื่อนักแสดงสาวใบเฟิร์นพิมชนก
โดยเหตุผลที่เจ้าตัวต้องการที่จะเป็นนักแสดงอิสระโดยมีใจความว่า
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดขอแจ้งให้ทราบว่า
ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีนักแสดงในสังกัดสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดง
คือใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษภัยบูล
ทางสถานีได้หารือกับนักแสดงแล้วเห็นว่าการทำงานที่ผ่านมากับสถานีเป็นไปด้วยดี
แต่เจ้าตัวอยากให้โอกาสตัวเองในการหาประสบการณ์ใหม่
จึงมีความประสงค์ขอเป็นนักแสดงอิสระ
พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณสาวใบเฟิร์นที่ตั้งใจทำงานให้กับทางสถานีมาโดยตลอด
จะทิ้งท้ายด้วยคำโวยพรว่าขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางการทำงานใหม่
ทั้งนี้สาวใบเฟิร์นยังมีผลงานละครอีกหนึ่งเรื่องกับวิกหมอชิตซึ่งเตรียมออกอากาศในเร็วๆนี้
และในทันทีที่ข่าวถูกแพร่ออกมา อุณหภูมิในโลกโซเชียล โดยเฉพาะในอินสตาแกรมส่วนตัวของนักแสดงสาวก็ร้อนระอุขึ้นมาทันที
ซึ่งก็มีทั้งคำชื่นชมและให้กำลังใจ รวมถึงว่ากล่าวว่าเธอนั้นอักตันยูเนื่องจากที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยขอพักงานเพื่อไปเรียนจนจบปริญญา
แต่เมื่อประสบความสำเร็จกลับไม่ต่อสัญญา นอกจากนี้ยังถูกมุ่งเป้าไปที่การเดินรอยตามเพื่อนซี้นางเอกพันล้าน ใหม่ดาวิกา ที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่มีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกันค่ะ